ไหนค่ะกินกาแฟแล้วนะคะต่อเนื่องเลยดีกว่ากับร้านกาแฟ
เอาให้มันตาค้างกันเลยคุณผู้ชมค่ะ

แม่เนี่ยโอ้โหเตรียมไปอุดหนุนกันได้เลยจ้า
หลังจากตัวเองหายป่วยจากโควิด
เหล่าบรรดาแม่ยกแฟนคลับโอ้เดินทางมาร่วมแสดงความยินดี
เหล่าบรรดาแม่ยกนะเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับเขา
นอกจากมอบความสุขให้กับเจ้าตัวแล้ว
ยังเป็นการมอบความสุขให้กับน้องในทีมงานของเขาด้วย
เพราะร้านนี้คือเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้

ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะ
ที่ไม่สามารถไปออกโชว์ได้ก็มาทำกาแฟก็แล้วกัน
ไปฟังเสียงจ้า

เด็กเลยรู้สึกว่าเด็กเราอยู่ที่บ้านเรา
มันไม่เกิดอะไรเลยมันไม่เกิดรายได้มันไม่เกิด

เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะสร้างตรงนี้เพื่อให้
อย่างน้อยน้องเราได้มีงานทำ

เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นธุรกิจครอบครัวอะไรอย่างนี้ครับ
รู้สึกว่าร้านเนี่ย มันเกิดขึ้นจากความรักของ
เอฟซีทุกคนที่ที่เขารักตี สนับสนุนตี

ก็เลยเลือกวันที่สิบสี่กุมภามาเปิดร้าน

ผมฝากไว้กับใจทุกคนด้วย

ร้านไกลไหมอยากไปพี่แจ๊คบรรยากาศ ราชบุรี
โพธารามโพธารามราชบุรีนะคะเออนะส่งนี่งบประมาณเขาบอกว่า
แววๆว่าสามล้านนะในการสร้างล้าน

คุณผู้ชมเราไปร้านกาแฟมาสองที่แล้วนะคะ ถ้า ค่ะ